ขันนะครับ ติดตามรายงานได้จากคุณธนรัตน์เฟื่องไทยกุลและผมลาไปเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนามเรือพายในการแข่งขันกีฬา
เยาวชนแห่งชาติครั้งนี้ครับตั้งอยู่ที่โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ได้จะทำแก้มลิงเอาไว้ครับนับว่าเป็นหัวใจสำคัญของคนที่นี่เพราะทำให้ทุกวันนี้คนจังหวัดชุมพร
ไม่เคยเจอปัญหาน้ำท่วมอีกเลยครับประชาชนร่มเย็นเป็นสุขด้วยพระบารมีครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโทครับ สมัยก่อนจังหวัดชุมพรเกิดอุทกภัยทุกปีด้วยภูมิประเทศลาบลุ่มพร้อมทั้งมีมรสุม
โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในตัวเมืองมีน้ำท่วมสูง ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก
แต่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั่นเอง ชาวชุมพรก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นอย่างมาก
เพราะภายหลังเกิดพายุซีต้าที่ทำให้เกิดน้ำท่วมในตัวชุมพรสูงถึงสองเมตร
ส่งมีพระราชกระแสรับสั่งให้ตรวจสอบและศึกษาแนวทางการแก้ไขน้ำท่วมเมืองชุมพร
จนเกิดโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริทำแก้มลิง ขุดคลองหัววังพนังตัก
ทุกวันนี้ชาวชุมพรไม่เกิดอุทธกภัยอีกเลย
โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่มีความสำคัญของคนในชุมพรเป็นอย่างมาก
ทั้งด้านป้องกันอุทกภัยในฤดูมรสุมและเป็นแหล่งน้ำสำหรับเกษตรกรรมยามหน้าแล้ง
และยังมีศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ
จนทำให้ได้เหล่าเลี้ยงประชาชนชาวชุมพรได้ใช้ประโยชน์จากสายน้ำพระราชหฤทัยของพระองค์ท่าน
ดังคำสอนที่กล่าวว่า ด้วยพระเมตตาบารมี ชุมพรวันนี้มีสุขร่มเย็น
ส่วนไฮไลท์การแข่งขันวันนี้เรือพายแข่งขันวันสุดท้าย
เรือยาวมังกรสิบฝีภายชายระยะสองร้อยเมตรรอบชิงชนะเลิศ
เป็นการขับเคี่ยวระหว่างสองมหาอำนาจแห่งสายน้ำ
นครศรีธรรมราชอันดับสี่กีฬาเยาวชนปีที่แล้วกับอุตรดิษฐ์แชมป์เก่า
แข่งขันสนุกคู่ขี้สูสีมาตั้งแต่จุดออกสตาร์ทไปถึงเส้นชัย
จนต้องใช้วีดีโอในการตัดสิน
และเป็นฝั่งนครศรีธรรมราชที่เข้าเส้นชัยเป็นอันดับแรก
ทำเวลา ห้าสิบห้าจุดสามสอง วินาทีคว้าเหรียญทองไปครอง
เหรียญเงินอุตรดิษฐ์และเหรียญทองแดงสมุทรปราการ
ขณะที่มวยไทยสมัครเล่นแข่งขันวันแรก
รุ่นพินเวทน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบห้า กิโลกรัมหญิง รอบชิงชนะเลิศ
ระหว่างรสลินมีชัยจากระนองมุมน้ำเงิน
พบกับเล็กนาวันจากหนองบัวลำพู
ปรากฏว่านักชกเจ้าภาพมุมน้ำเงินไล่ต่อยดักเตะตั้งแต่ยกแรก
ก่อนที่ยกที่สองจะออกหมัดเข้าเป้า
จนกรรมการนับและยุติการแข่งขัน
ทำให้รสลินมีชัยคว้าเหรียญทองไปครองได้สำเร็จ
เหลืออีกสามวันครับการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบสามชุมพรระนองเกมส์ก็จะปิดฉากลงแล้วติดตามทุกความเคลื่อนไหวในทุกช่วงข่าวครับ
ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดชุมพรครับ